เอาไปต่อกันที่คนนี้กันบ้างดีกว่านะ
ความสวยระดับจักรวาลอย่างน้ำตาลชลิตานั่นเองนะคะต้องบอกเลยว่าละครก็ปังนะคะแล้วก็เรื่องความ
รักที่หลายคนอยากจะรู้นะเพราะว่าอยู่วงการก็มาพักใหญ่ๆแล้ว พูดกันเรื่องละครก่อนละกันนะคะน้องน้ำตาลเนี่ยเล่นละครแต่แนวหลอนๆนะคะ ก็ทำเอาสาวน้ำตาลชลิตาเนี่ยเจอแต่เหตุการณ์อาถรรพ์แปลกๆ ในกองถ่ายบ้าง นอกกองถ่ายบ้างยังไงอะค่ะ อืม อ๋อเหรอ
เห็นว่าล่าสุดเนี่ยเกิดอุบัติเหตุหวิดตาบอดเลยทีเดียวนะ
น้องก็ตกออกตกใจอยู่เหมือนกันในเรื่องของการทำงาน

ถามเรื่องความรักกันบ้าง อันนี้หลอนไหมความรัก
ความรักเขาบอกว่าโอ้โห เรื่องราวหัวใจเนี่ยมันเงียบจุเลยนะคะ
ไม่เห็นมีใครมาจีบเลยไม่เหมือนงานนะ

ไปถามฉันกาสวนเสน่ห์หน่อยค่ะ

ไม่ดุนะเราก็ยังไม่รีบอะไร
แต่พอคนเริ่มถามเยอะอย่างนี้เริ่มรู้สึกแล้วนะ เริ่มรู้สึกแล้วค่ะ
แม่ห่วงไหมคะเรื่องแบบมีแฟน?

เพราะเขารู้สึกว่าลูกคงเลือกไม่ได้แล้ว

ลี้ลับบ่อยเจออาถรรพ์อะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ?
ของเรื่องที่แล้วมีค่ะ

แล้วจะมีกล้องมารับแล้วอยู่เฉยแบบ
ตันก็แบบนึกว่ามันเหมือนจะมีอะไรหล่นลงมาอยู่เฉย
แบบมีเหล็กอะไรมันหล่นลงมาแบบเฉียดตาไปเลยอะ
ไหว้ไหว้ไหว้ตลอดค่ะเวลาเราจะไปถ่ายที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า
เราไปทำอะไรไม่ดีหรือว่าโดยที่จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบไหว้ขอขมาไปก่อน ดิฉันว่าถ้าน้ำตาลเลิกรับบทผีนะ
จะมีหนุ่มๆเข้ามาจีบ เพราะตอนนี้รับบทแต่หลอนๆเออ หรือว่ากลัวใช่ไหมแล้วก็แบบเออดูแบบโอ้ดูดุดันอะคือ หน้าตาเธอก็ดูดุดันมากแล้วก็อินกับทุกบทบาทจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นกระสือเอ่ยอะไรเอ่ยเออไม่รู้ผู้ชายเดินเข้ามาจะถอด หัวออก มาหรือเปล่า ใช่ค่ะ อืม ลอง เปลี่ยนบทแบบ น่ารักใสๆบ้างเผื่อจะมี
หนุ่มเข้ามาจีบนะคะ ก็ลองดูนะคะเป็นกำลังใจให้กับน้ำตาลแล้วกันสำหรับเรื่องหัวใจนะแต่ว่า